คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์เรื่องของ

แล้วกลายเป็นว่าน้องคนนี้
เจ็ดขวบเองเล่นน้ำอยู่กับพี่ชาย
อยู่ดีพลาดท่าจมน้ำลงไปตรงน้ำทะเล

ย่ามาเร็วๆย่า

พยามาเร็ว

เตรียมเป่านะเตรียมเป่า หนึ่งเป่า
น้องจมน้ำไปเกือบห้านาทีนะคุณผู้ชมเป็นน้องผู้หญิงค่ะ
อายุเพียงแค่เจ็ดขวบแล้วไลฟ์การ์ดเนี่ย
พลเมืองดีก็มาช่วยตอนแรกช่วยกันนำร่างน้องขึ้นจากน้ำทะเล
ตรงบริเวณนี้คือชายหาดจอมเทียนที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นเด็กมาเล่นน้ำ
โดยน้องมาเล่นน้ำกับพี่ชายค่ะตอนที่เอาตัวน้องขึ้นมาได้
เอาจริงนะจมน้ำไปถึงห้านาทีนี่นานมากนะคะ ช่วยชีวิตน้องอยู่นานแล้วรีบค่ะ ใช่
ประสานรถจากโรงพยาบาลนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลแต่คุณผู้ชมคะกลายเป็นเรื่องเศร้านะคะ
ช่วยเหลือน้องไม่ได้น้องเสียชีวิตค่ะทางด้านของเจ้าที่รักษาความปลอดภัยของชายหาด
บริเวณนั้นคุณสงกรานประธานเล่าแบบนี้ว่าเขารับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำ
รีบมาตรวจสอบเห็นแล้วแหละว่าตอนมาถึงพลเมืองดีช่วยกันแล้วนะคะ
และตอนที่มาเนี่ยเห็นว่าน้องไม่มีชีพจรแต่อย่างไรก็ตามต้องช่วยกันปั๊มหัวใจอย่างต่อเนื่อง
เห็นรู้มาว่าน้องไปลงเล่นน้ำกับพี่ชายแต่พลาดหน้าจมน้ำต่อหน้าต่อตาพี่
พี่เองก็ช่วยไม่ได้นะคะแม้ว่าจะมีพลเมืองดีพยายามมาช่วยแล้ว
แต่จมน้ำนานเกินไปสุดท้ายเสียชีวิตแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ